กับการเดินทางไปแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่เวียดนามล่าสุด
ผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับ
เป็นแชมป์กลุ่มที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะว่า
ไม่เสียประตูแล้วก็ชนะสองเกมรวดนะครับในรอบแรก
สุดท้ายของกลุ่มดีจังหวะนี้ดูกันก่อนครับ
โดยผลต่างจึงจะคว้าอันดับสองเพื่อเข้าสู่รอบแปดทีม
แต่ว่าชนบุรีนั้นก็นำไปก่อนนะต้องยิงสามลูกนะครับ
ในช่วงครึ่งหลังก็เหนื่อยแน่นอนนะครับ
แต่สุดท้ายหลังจากในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกนำอยู่
ก็มาได้ทีเด็ดจากจังหวะสวนกลับครับนาทีสามสิบสี่สุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับ
แล้วก็เจ้าอาร์มมาจ่ายให้กับทางรณชัยจูวงศุกร์ดาวรุ่งที่เมือง

แล้วก็ จังหวะของทาง อภิวัตรแจ่มเจริญนะครับ
นี่ครับ ทำชิ่งกับทาง พีรพัฒน์นะครับ
ครับสถิติชนะสองนัด
จากการพบกันทั้งหมดในรายการนี้ สี่ นัดของชลบุรีก็ทำได้ดีกว่าทางอัลมาลิกครับ
โปรแกรมในรอบแปดทีมสุดท้าย
ของกลุ่ม สี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาเที่ยงตรงครับ